แม่บ้านประจันบาลสวัสดีค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้

เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

กุ้มอะ กุ้มใจมากเลยอะ เรื่องอะไรอะ
แล้วก้มมากก้มจนต้องเอาขาเนี่ยจะมาขึ้นพาดหน้าผากแล้ว
กับลูกยังไม่ทำกิริยาแบบนั้นมันน่ากลัวมากเลยอะค่ะ ลองนอนเอาขาก่ายหน้าผากมัน
ทะหล่อใช่ไหมเชฟหล่อหล่อเก่งเนี่ยพอจะหาได้หรอกแต่ตอนเนี้ย อิ่มจากมื้อกลางวันอยู่เลยอะ ทำไมคะ

คิดไม่ออกเลยวันนี้ว่าจะทำเมนูอะไรดีอยากได้แบบเบา
สบายท้องกินแล้วมันจะกรุบกริบอะไรอย่างนี้
เคี้ยวกรุบกริบได้ไหมแม่ โอ้ยตายแล้วลูกค่ะ
ทำไมจะเรื่องเยอะอะไรเบอร์นั้นเอาเป็นว่าก่อนจะคิดเรื่องเมนูเนี่ย
คิดเรื่องเชฟหล่อก่อนดีกว่าอันนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะง่าย
เราจะจีบใครมาดีลูก ตามใจแม่ได้หมดอะไรแม่ว่าดี
กาวก็ว่าดีแต่กาวขอแบบตี
วัยละอ่อนกรุบกรอบเหมือนเคี้ยวย่าอ่อน
หัวใจจะได้ฉุบฉิบพองโตพองโตนะแม่
ลูกคะลูกไม่ใช่คนน้อยเลยค่ะเยอะเยอะมากเลยนะคะ

แต่บอกเลยระดับแม่อย่างนี้นะคะไม่ต้องกังวลค่ะไม่ต้องห่วง
ทั้งเมนูเบาที่อยากได้นะแล้วก็เชฟหน้าใสใบละอ่อนที่ร้องขอ

อย่างลงตัวมากหามาให้แล้วไปพบกับเขาเลยดีไหม
เจอกับเขาในช่วงเชฟกระทะหล่อ

เชฟแบงค์เชฟตีสุดหล่อจบการศึกษาจากเลอกระดองเบอร์ดุสิตธานี
และปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาทางด้านอาหารให้กับร้านอาหารต่างๆ
อะอะอะถึงจะเยอะแต่รับรองว่าการเยอะครั้งนี้จะไม่ทำให้คุณผู้ชมผิดหวัง
เพราะวันนี้คุณแม่ได้เชิญเชฟแบงค์หนุ่มตีวัยละอ่อนแต่ฝีมือเด็ด
มาเนรมิตเมนูอร่อยง่ายๆ อร่อยนานๆ อร่อยจนไม่ลืมหูลืมตามาฝากสาวๆกันค่ะ
คอยดูกันนะคะว่าเชฟแบงค์ของเราจะอร่อย
เอ้ย สอนทำเมนูอะไรอร่อยๆมาให้เหล่าแม่บ้านฝึกฝีมือปลายจวัก
ไปเจอกับเขาเลยดีกว่าค่ะ
ขอต้อนรับการกลับมาของเชฟแบงค์

ใจเย็นค่ะเรามาฟังโจทย์ของเราวันนี้ดีกว่า

เขาปรึกษากับแม่แล้วเขาบอกว่าเมนูวันนี้เนี่ยนะคะ

จะได้ทานอะไรรองท้องอร่อยไงคะเชฟ

ปูอัดคั่วกรอบสมุนไพรครับ

ไม่รู้จักว่าสมุนไพรเป็นยังไงใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นพอได้มากินคั่วกับเออปูองปูอัด

และส่วนผสมของเมนูปูอัดคั่วกรอบสมุนไพร

เม็ดมะม่วงหิมพานต์คั่วสุก

ว่าการเอาปูอัดที่มันนุ่มนิ่มอย่างนี้ไปคั่ว

โอเค ก็ได้

ฉีกเป็นเส้นประมาณนี้เลยครับ เส้นเล็ก

คลี่
เอาล่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเชฟ

ถ้าเป็นทานเล่นคือจะเอาปลาเส้นมาก็ได้ครับ

โอ้อันนี้งั้นเอาเราจะต้องผสมอะไรต่อคะ
เราแป้งครับแป้งสาลี

เชฟแล้วถ้าเกิดว่าให้มันทอดแล้ว มันกรอบ อยู่นานมันต้องใช้อะไรอะประมาณสักช้อนครึ่ง

แล้วก็ทอดไปเรื่อยแล้วก็จริงถ้าอยากให้กรอบนานกว่านั้นก็คือ
เอามาอบที่อุณหภูมิต่ำๆอีกรอบ ใช่ครับก็จะได้กรอบนานขึ้น อบ
แป้งสาลีอเนกประสงค์ครับประมาณช้อนครึ่งก็พอครับแล้วก็คลุกให้ทั่วครับค่ะ

โอเคครับก็เดี๋ยวจะลงปูอัดลงทอดครับก็คือเคาะแป้งส่วนเกินออกเล็กน้อย อ๋อเหรอ

ไฟก็จะใช้ไฟกลางครับไม่ต้องแรงเกินไป

อุ๊ย สวยมากเลยอะเชฟ
เชฟเราต้องยีไหมเวลาทอดลงไปแล้วเนี่ย
ครับแล้วก็คนๆเขาหน่อยครับ

ใช่ครับก็ที่ใช้ไฟอ่อนก็เพราะว่าจะ

ใช่ครับเพราะว่าถ้าใช้ไฟแรงมันจะดำก่อนที่จะกรอบ
แต่ได้ใช้ไฟอ่อนก็คือจะไล่ความชื้นในตัวปูอัดออกไปเรื่อยจนเขาแห้ง
ก็คือจะสังเกตได้จากฟองครับก็คือเราลงไปปุ๊บฟองจะเยอะมากเลย
ถ้าสมมุติความชื้นเขาออกไปฟองจะลดลง
แล้วเชฟอย่างนี้สมมุตินะแล้วอันนี้เราเอาไปตากแห้งก่อนได้ไหม
ได้ครับมาตากแห้งหรือว่าอบก่อนแล้วค่อยมาทอดก็ได้ครับ

บอกเลยว่าของคุณทางฝั่งคุณแม่ดูดีกว่าแต่ถ้าเกิดเชฟอยากได้คะแนนเพิ่มนะ บอกเพจมาแม่จะไปเปิดดูว่าเพลงของเชฟเพราะไหม
ถ้าเกิดว่าเพลงเพราะจะบวกคะแนนเพิ่มให้

เร็วนี้อาจจะมีแบบเพลงที่แต่งแต่งแล้วก็ทำเองอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะลงกับค่ายเล็กๆค่ายหนึ่งครับ
เสร็จแล้ว ระหว่างคุยของเชฟอมน้ำมันไปแล้ว เสร็จแล้วอะ

โดนวางยา แบบ ถ้าทอดอย่างเงี้ยเราชอบมากเลยอะแม่
จริงลูกมาถูกทางแล้วพวกเราที่เหลือแค่นั้นเราไม่ต้องงกลูกเดี๋ยวเราจะอมน้ำมันละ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
จบแล้ว สิ้นสุดการเดินทางของท่านแล้ว

เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ สวยมาก
ว๊าว
ตอนนี้นะคะปูอัดทอดฝอยของเราก็เสร็จเรียบร้อยสวยงามน่ารับประทานมากเลยค่ะ
แต่ความอร่อยยังไม่จบแค่นี้ใช่ไหมเชฟ

ใช่ปรุงรสนิดนึงแต่ว่าเราจะเน้นความหอมของสมุนไพร

งั้นคุณผู้ชมห้ามพลาดนะคะ
เดี๋ยวช่วงหน้าปูอัดคั่วกรอบสมุนไพร
สำเร็จด้วยดีและอร่อยแบบว่า
อยากให้คุณผู้ชมร้องขอชีวิตกาวเลยนะ

อร่อยจริงน้ำมันรำข้าว แม่ชิมดิ